ที่เขาบอกว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคล่องนี่แหละคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าย้อนไปมันเคยเป็นคดีความ
เพราะว่าสองอายการที่ภูเก็ตมีคลิปเสียง
เกี่ยวกับการเรียกเงินสิบล้าน
เรียกเงินจากลูกน้องของนักธุรกิจต่างประเทศ

ทำลายที่ดินในเขตอุทยาน
แต่ทีนี้มาจนถึงวันนี้เนี่ยคดียังไม่สิ้นสุดนะคะ
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดจบสุดท้าย

กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานอัยการ สำนักงานคดีปราบปร
นำตัวนายธรรมะหรือชินโชติสอนใจอัยการผู้เชี่ยวชาญยื่นฟ้องต

วันฉัตร ชุณหถนอม อดีตอัยการจังหวัดภู
การยื่นฟ้องครั้งนี้เป็นขั้นตอนหลังจากที่ทั้งคู่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะส่งรายงาน
สำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานสำเนาอิเล็กทรอนิกส์
และคำวินิจฉัยไปยังอัยการสูงสุดเพื่อให้ฟ้องคดีดังกล่าว
คดีนี้แม้ศาลจะยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดี
และคดียังไม่ถึงที่สุดแต่เป็นคดีสำคัญอีกหนึ่งคดี

ขณะที่อีกหลายคดียังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ของสำนักงานคณะกรรมการปปช.
หลังข้อมูลชี้ชัดว่าอัยการอาจเข้าไปมีส่วนได้เสียกับการกระทำความผิด
ปฏิบัติการทลายเครือข่ายของนายชัยนัทกรชยานันท์หรือตู้ห่าว
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นำมาสู่การจับกลุ่ม
และอายัดทรัพย์สินของตู้ห่าวหลายรายการ
เป็นอีกคดีที่เมื่อตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง
ก็พบว่ามีอัยการเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือตู้ห่าว
ในคดีสำคัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต
คลิปภาพและเสียงนี้สะท้อนชัดว่า
ตู้ห่าวมีข้าราชการหลายระดับให้ความช่วยเหลือ

อาจมีอดีตอัยการจังหวัดภูเก็ตบางราย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงดังกล่าว

และจ้างวานวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น

หลังอัยการจังหวัดภูเก็ตในขณะนั้น
มีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีตู้ห่าวรวมอยู่ด้วย

ทั้งข้อหาพยายามฆ่าและวางเพลิง
มาจากกระบวนการพิจารณาสำนวนฟ้อง
จำนวน ห้าร้อยเจ็ด หน้าที่อัยการพิจารณา
และมีคำสั่งไม่ฟ้องในระยะเวลาเพียงหนึ่งวัน

ถูกนำเข้าบรรจุในรายละเอียด
เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการป้องกัน

นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางพิจารณาคดี
ซึ่งมีปลายทางหรือสถานีสุดท้าย
อยู่ที่การติดคุกไล่ออกและยึดทรัพย์รออยู่ สนับสนุนโดยกองทุนปปช.